ยิ่งอากาศเริ่มหนาวแล้วด้วยเนี่ยหลายคนดื่มกาแฟครับ
ประชาชนนับล้านมีกาแฟดื่มกันตอนเช้า
ก็ถือว่าไลฟ์สไตล์ของการดื่มกาแฟนี่เป็นความรื่นรมอย่างหนึ่ง
ปัจจุบันนี้ไลฟ์สไตล์การดื่มกาแฟนี่หลากหลายมากขึ้นนะฮะ
ส่งผลให้มูลค่าตลาดรวมของกาแฟเนี่ยสูงถึง สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทแล้ว

ฉะนั้นผู้ประกอบธุรกิจกาแฟต้องหากลยุทธ์แหละครับ
ในการรักษารสชาติกาแฟและการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ดูน่าสนใจ
ให้เหมาะสมกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ และก็ภาพลักษณ์ของผู้บริโภคด้วย
ติดตามได้จากรายงานนี้กันเลยนะครับ กาแฟคั่วบดชงสำเร็จในถ้วยพร้อมดื่มหรือ Chilled Cup Coffee ภายใต้แบรนด์อาราบัส
ซึ่งจะช่วยรักษาความหอมและรสชาติดั้งเดิมของกาแฟ
และบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบอย่างช่วยรักษาความสดของกาแฟ
และสะดวกต่อการพกพาไปดื่ม
การปล่อยน้ำร้อนผ่านเมล็ดกาแฟที่บดนะครับช้า
เมืองไทยเราเนี่ยยังไม่ได้มีเจ้าไหนเนี่ยทำมาก่อนเลย
เรามองเห็นโอกาสทางธุรกิจตรงนี้นะครับเราก็เลยเอาเข้ามา

ซึ่งเป็นราชาแห่งสายพันธุ์กาแฟจากประเทศบราซิล
วางจำหน่าย สาม รสชาติได้แก่
มอคค่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบรสช็อกโกแลต
สคาราเมลสำหรับคนที่ชอบรสชาติแบบนุ่มหวาน
และลาเต้สำหรับคนที่ชอบรสนม